สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ โผ การตั้งคณะรัฐมนตรี
ที่ดูเหมือนว่า น่าจะนิ่งพอสมควร แต่ว่าพอมาถึงปลายสัปดาห์นี้
ความไม่นิ่งเกิดขึ้นมาอีกแล้วครับ เพราะว่าเมื่อนายกรัฐมนตรีตัดสินใจ
ที่จะนำ คุณเทวัญ ลิปตพัลลภหัวหน้าพรรคชาติพัฒนา เข้ามาเป็นรัฐมนตรี
แน่นอนครับเมื่อเข้ามาหนึ่งคน ก็จะต้องมีอีกหนึ่งคน ต้องหลุดออกไป
เพราะเก้าอี้มีจำกัด และเมื่อหนึ่งคนหลุดออกไป
มันก็มีโอกาสที่จะทำให้โผอื่น สลับสับเปลี่ยนกันไปได้
แต่ว่าสิ่งที่ปรากฏการที่นายกตัดสินใจเอาหัวหน้าพรรคชาติพัฒนาเข้าไปนั้น
วันนี้ วันนี้วันเมื่อวานวันนี้วันพรุ่งนี้อีกหลายวัน ก็จะมี แรงกระเพื่อม
มากหรือน้อยไม่รู้ แต่ว่าแน่นอนแรงกระเพื่อมคงจะมาจาก พรรคพลังประชารัฐเอง
เพราะว่า โผจากพรรคประชาธิปัตย์โผจากพรรคภูมิใจไทย
โผจากพรรคชาติไทยพัฒนา คงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
จะสลับสับเปลี่ยนกันก็ในโผของ พรรคพลังประชารัฐเอง
พรรคพลังประชารัฐเองก็มีหลายมุ้งหลายกลุ่ม
กลุ่มไหนที่จะได้รับผลกระทบอันนี้ต้องว่ากันไป
อันนี้ต้องว่ากันไป เราพูดกันมาตลอดนะครับว่า
ภารกิจของฝ่ายรัฐบาลเนี่ย มีสองเรื่องสำคัญ
หนึ่งภารกิจในการบริหารประเทศ ให้คอรมอเดินหน้าบริหารประเทศ
ตามนโยบาย กับอีกภารกิจหนึ่งคือ
ภารกิจบริหารการเมือง อันหลังยุ่งกว่าเยอะครับ
อันหลังยุ่งกว่าเยอะ บริหารการเมืองนี่
รวมถึงบริหารสภาด้วย ยิ่ง สภาวะที่มีเสียงปริ่มน้ำ
เสียงของฝ่ายรัฐบาลเกินไปแค่สี่เสียงเท่านั้น
บริหารยาก เพราะว่ามีแรงกระเพื่อมขึ้นมาเล็กๆตรงไหน
ก็จะส่งผลกระทบ ต่อคะแนนเสียงของรัฐบาลทั้งนั้น
มีแรงกระเพื่อมตรงไหนต้องตามไปแก้ ตามไปสยบ แรงกระเพื่อมตรงนั้น
อย่าให้ลุกลาม ลุกลามไม่ได้ ลุกลามแล้วมีผลต่อการลงคะแนน
โหวตคะแนนของรัฐบาลแน่นอน
ประธานสภาคุณชวนก็ย้ำวันก่อน ว่าเสียงปริ่มน้ำอย่างนี้
ถ้า โหวตพรบสำคัญไม่ผ่าน รัฐบาลก็อยู่ไม่ได้
ฉะนั้นการบริหารงานของคอรมอไม่ยาก
เท่าการบริหารงานของ เรื่องการเมืองและเรื่องในสภา
ที่จริงรัฐบาลก็พอรู้ล่ะครับว่าสองร้อยห้าสิบสี่เสียงเนี่ย
เดินหน้าเป็นรัฐบาลมีปัญหาแน่
แต่ว่าเมื่อตัดสินใจจะเดินหน้า
ชนิดที่ว่า ไปตายเอาดาบหน้า ก็ต้องเจอสภาพอย่างนี้
นี่คือเรื่องหนึ่งที่เป็นปัญหาสามเดือนกว่าแล้วครับ
ยังไม่จบ แล้วในสภาวะอย่างนี้ ก็มีเสียงจากภาคธุรกิจ
ภาคธุรกิจเขาบอกว่า ถ้าเป็นอย่างนี้
ปัญหามันจะหนักกว่าเดิม
ผมมีข่าวที่มาจาก นักภาคธุรกิจ
นี่ท่านดูหัวข่าวเสียสหพัฒน์ กุมขมับ
ชี้เศรษฐกิจเลวร้าย
วอนเร่งตั้งรัฐมนตรีเสียทีขอคนมีขืนมาเป็นรัฐบาล
คือข่าวมาจากคุณบุญยสิทธิ์โชควัฒนา
ประธานเครือสหพัฒน์

กำลังซื้อของผู้บริโภค ลดลง ยังไม่มีอะไรดีขึ้น
ค่าครองชีพสูง โดยเฉพาะกลุ่มรากหญ้าในภาคเกษตร ที่เงินน้อยลง
กำลังซื้อหดตัวลงอย่างมาก จากค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นทำให้กระทบการส่งออก
พร้อมกันนี้การจัดตั้งรัฐบาลที่ล่าช้า
จึงยังต้องรอมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากรัฐบาลใหม่
การจัดตั้งรัฐบาลใหม่ล่าช้า และจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่เสร็จ
ทำให้กำลังซื้อผู้บริโภคยิ่งชะลอตัวลง
นักลงทุนเองไม่กล้าตัดสินใจลงทุน เพราะต้องรอดูนโยบายก่อน
ส่วนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่รัฐบาลใหม่ ต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วน
ควรเป็นเรื่อง ฟื้นกำลังซื้อรากย่า
การแก้ค่าเงินที่แข็งค่า โดยการจัดตั้งคณะรัฐมนตรี
น่าจะให้เสร็จเรื่อง เรียบร้อยภายในเดือนกรกฎาคมนี้
เพราะยังมีเวลาพอที่จะหามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ให้กลับมาดีขึ้นในช่วงครึ่งปีหลัง
แล้วสุดท้ายนี่คุณบุญยสิทธิ์ เครือสหพัฒน์บอกว่า
อยากขอคนที่มีกึ๋นเข้ามาเป็นคณะรัฐมนตรี
เพื่อจะเข้ามาบริหารประเทศครับ
มีนักธุรกิจหลายราย ปรับทุกข์กับผมว่า ไป
ไปมามา เอ๊ะ เราจะตกอยู่ในสภาวะ
จระเข้ไหมคำว่าหนีเสือป่าจราเข้
ก็คือว่า สี่ห้า ปีที่ผ่านมา อยู่ในช่วงยึดอำนาจ
เรามีรัฐบาลที่มาจากคอสช.
เราก็รอว่า เมื่อไหร่จะมีการเลือกตั้ง
เราจะมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
บรรยากาศการลงทุนน่าจะดีขึ้น
บรรยากาศความเชื่อมั่นเชื่อถือจากนักลงทุนต่างประเทศน่าจะดีขึ้น
บรรยากาศการส่งออก การค้าการขายกับต่างประเทศน่าจะดีขึ้น
แต่ว่าพอมาถึงวันนี้นักธุรกิจรายใหญ่เขาก็บ่น
เขาก็บ่น แล้วเขาก็ขอว่า อยากเอาคนที่มีความรู้ความสามารถ
มาเป็นรัฐมนตรีบริหารเศรษฐกิจ
อันนี้ก็เป็นคำร้องขอของนักธุรกิจ ทุกยุคทุกสมัยล่ะครับ
แต่ว่า แม่ก็อยากจะบอกเหมือนกันว่า นักธุรกิจเนี่ย บางทีท่านก็รังเกียจการเมือง
คนที่มีกึ๋นมีความสามารถเยอะแยะครับ
แต่ว่าเวลาไปการการเมืองไปทาบทาม ให้มาเป็นสส ให้มาเป็นกรรมการบริหารพรรค
เพื่อจะส่งตัวเป็นรัฐมนตรี นักธุรกิจเขาก็หนีไม่เอาด้วย
แต่ว่าไม่เอาด้วยและไปนั่งเรียกร้องว่าอยากให้คนมีฝีมือเข้ามาในสภา เอา
ถามว่าทำไมนักธุรกิจเขาไม่อยากมายุ่งการเมือง มีประเด็นเยอะครับ
แต่ประเด็นหนึ่งก็คือว่า รัฐธรรมนูญหลายฉบับโดยเฉพาะรัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ย
เราป้องกันไม่อยากให้คนทุจริต คนไม่ดีเข้าสภา

เราเหมือนไปขุดหลุมล่อ ให้คนที่ เขาไม่อยากเข้ามาในทางการเมือง
ชะงักงาน กลัวครับ กลัวทำโน่นทำนี่ผิดกฎหมายอะไรสารพัด กลัวติดคุก
ในที่สุดการเมืองก็วนอยู่อย่างนี้
ฉะนั้นอยากจะบอกว่านักธุรกิจต้องใจเย็นครับ

สภาพของการเมืองในระบอบประชาธิปไตยก็เป็นอย่างนี้
ข้อดี ของบ้านเมือง ที่มาจาก ระบอบ จากการยึดอำนาจ
กับข้อเสีย ของการเมืองในระบอบที่มาจากประชาชน

ยังไงยังไงข้อเสียที่มาจากระบอบการเลือกตั้ง
ระบอบประชาธิปไตยก็ยังดีกว่าข้อดีจากระบอบที่มาจากการยึดอำนาจ
ฉะนั้นต้องดูกันต่อไปครับว่าหลังสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้า
คอรมอจะตั้งได้หรือไม่นายกขีดเส้นใต้ไว้ขีดเส้นไว้
ไม่เกินสิบห้ากรกฎาคมจะได้คอรมอใหม่
และนี่คือขีดเส้นใต้การเมืองของสัปดาห์นี้ครับ